อุบัติเหตุและผู้เสียชีวิตในช่วง เจ็ด วันอันตรายสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อย
วันที่ผ่านมาผลปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะคะ
ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นจากหกวันของสงกราน
วันอันตรายสงกรานปีที่แล้วสี่สิบสามศพด้วยกัน
นายกรัฐมนตรีก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ

จากศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือสปทสรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สิบหก เมษายน
เกิดอุบัติเหตุ สี่ร้อยยี่สิบห้า ครั้งค่ะ เสียชีวิต สี่สิบเก้า ศพ บาดเจ็บไป สี่ร้อยหกสิบสี่ รายด้วยกันนะคะ
รวม หก วันเกิดอุบัติเหตุแล้วทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสิบแปด ครั้ง เสียชีวิต สามร้อยเจ็ดสิบแปด ศพ ได้รับบาดเจ็บไป สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะคะ
โดยพบว่ายอดผู้เสียชีวิตของปีนี้มากกว่าปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกันก็คือ หก วันเนี่ย มากกว่าปีที่แล้ว สี่สิบสาม ศพนะคะ ครับ
ขณะที่สถิติการตรวจพบผู้กระทำความผิดในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยประมาทด้วยการดื่มแล้วขับขี่
เฉพาะวันที่ สิบหก เมษายน ส่วนของรถจักรยานยนต์พบการกระทำความผิดแล้วนะคะ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง
ยึดรถไว้ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คัน ส่งผู้กระทำความผิดดำเนินคดีแล้ว สามหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนค่ะ
สถิติ หก วันสะสม เจ้าหน้าที่ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับไว้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันสามร้อย ขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คัน
ส่งตัวผู้กระทำความผิดดำเนินคดีสะสม สองแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสาม คนคุณผู้ชมค่ะ

นายกรัฐมนตรีพอได้สถิตินี้ออกมาแล้วนะคะก็ยอมรับว่าหลังจากนี้จะต้องหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไปโดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายจะต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
เพราะนายกรัฐมนตรีดูแล้วผลจากการสำรวจส่วนใหญ่เกิดอุบัติเหตุเพราะไม่สวมหมวกกันน็อก

ขณะที่นายแพทย์แท้จริงสิริพาณิชย์เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับบอกว่า
เคยเสนอวิธีการแก้ไขปัญหากับทางรัฐบาลไปแล้วว่าต้องบังคับใช้กฎหมายแบบเข้มงวด แล้วก็ต่อเนื่องให้เกิดความเคยชิน
ไม่กล้าทำผิด ไม่ใช่ทำเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้น แต่ภาครัฐยังมองว่าปัญหาความปลอดภัยบนท้องถนน เป็นปัญหารองอยู่
เรื่องยึดรถเนี่ยอยากจะให้ทำตลอดไปเลย
นายกบอกโอ้โหช่วงสงกรานที่ผ่านมาก็ตั้งด่านกันตั้ง สองพัน จุดเจ้าหน้าที่ หกหมื่น คนคอยดูแลประชาชน
แล้วก็มีการตรวจยานพานะไปเกือบ๑ล้านคัน
แต่ก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีก
ดังนั้นหลังจากนี้ก็ต้องเข้มเรื่องของกฎหมาย
แล้วก็เอาข้อมูลเอาสถิติสงกรานนี้ไปวิเคราะห์หน่อย
เรื่องของพื้นที่พื้นที่ไหนสีส้มสีแดงอะไรก็ว่ากันไป
มันเกิดจากอะไรไปหาที่ต้นต่อมันค่ะ